ท่านผู้ชมครับ หลายครั้งหลายหนที่เรามีข่าวเรื่องของพิษรักแรงหึง
แต่ก็เพื่อให้ท่านเนี่ยได้คิดได้ตรึกตรองกันนะครับ
เวลาที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นต้องทำใจให้ได้นะฮะ
ทำใจไม่ได้แล้วไปทำร้ายกันเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะครับ

ล่าสุดนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง
พยายามขอเลิกขอหย่ากับอดีตสามี
โอ้โหแต่อดีตสามีก็พยายามจะง้อขอคืนดีง้ออยู่หลายรอบ
เมื่อคืนนี้กลับมาง้ออีก แต่เมื่อวานย้อนกลับมาเนี่ยไม่ได้พูดอะไรกันด้วยซ้ำ
เขาบอกคุยมาหลายครั้งแล้วไม่รู้เรื่องมาถึงเอาปืนมายิงเลย
แต่ปืนมันไม่ทำงานนะฮะมันยิงไม่ออกนะครับ ไม่หยุดนะฮะ
แทนที่จะสำนึกจะคิดได้เนี่ย ไปเอามีดมาแล้วมาแทงเขาใหม่
แทงเป็นสิบแผลเลยนะคะ ตอนนี้ฝ่ายหญิงยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
ญาติพี่น้องเขาโอ้โหเขาโกรธเขาโมโหมากนี่กู้ภัยก็มาช่วยกัน
ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ คือทั้งคู่เนี่ยมีลูกด้วยกัน
ลูกอายุเก้าเดือนลูกก็อยู่แถวนั้นนั่นแหละนะฮะ
ไม่ได้คิดเลยว่าโอ้โหจะเป็นห่วงเป็นห่วงลูกอะไรเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ล่าสุดวันนี้นะครับตำรวจสภกบินบุรี นี่ครับผู้ชายคนนี้ครับ
นายสงกรานศรีระกิ่งอายุสี่สิบห้าปีคนก่อเหตุตำรวจสพกบินบุรี
คุมตัวได้เรียบร้อยแล้วนะครับ บุกไปยิงยิงไม่ออก
เปลี่ยนเป็นใช้มีดแทงนางสาวสิริรัตน์อายุยี่สิบห้าปีเป็นสิบแผล
จนตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่นะครับ ถูกภรรยาเนี่ยฟ้องหย่า
อดีตสามีทำใจไม่ได้ บอกว่าลงมือเพราะครับแค้นใจถูก
อดีตภรรยาฟ้องหย่าทั้งทั้งที่มีลูกด้วยกันพยายามขอคืนดีหลายครั้ง
ไม่ยอมใจอ่อนเมื่อคืนนี้ก็เลยไปก่อเหตุ
วันนี้ตำรวจคุมตัวนายสงกรานไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่านผู้ชมครับ นายสงครานคนนี้ฮะ
พอมาถึงจุดบ้านหลังเกิดเหตุบ้านของนางสาวสิริรัตน์คนเจ็บเนี่ย
ญาติญาติเขามารอกันเต็มเลย นายสงกรานนี่ถูกพาไปชี้จุดที่เอาปืนปากกาไปจ่อยิงศีรษะ
อดีตภรรยาก่อน คือที่จะไปยิงเขาเนี่ยจ่อเนี่ยจ่อศีรษะเลยนะฮะ
แต่ปืนมันไม่ทำงานครับแทนที่จะหยุดจะคิดอะไรได้บ้าง
กลับไปหยิบมีดในรถเนี่ยรถที่จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยเอามาจ้วงแทงเขาแทนเป็นสิบแผล
แล้วก็ขับรถหลบหนีไป คือช่วงจังหวะเนี้ย ผู้สื่อข่าวถามนายสงกรานผู้ต้องหา
บอกโอ้โหพี่ก่อนจะก่อเหตุไม่คุยไม่ถามอะไรกันก่อนเลยเหรอ
เขาบอกไม่ได้คุยเพราะว่าคุยมาเยอะแล้วไม่ยอมใจอ่อนสักทีนึง
ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะอ้างว่าถูกฟ้องหย่าอย่างไม่มีสาเหตุ
โดยหาว่าตัวเขาเนี่ย เล่นหวยใต้ดิน เสียเงินทีสามสี่พันบาท
ติดการพนันเล่นการพนันสี่ห้าอาทิตย์ติดต่อกัน
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าอดีตภรรยาของเขา
จะต้องมีผู้ชายคนอื่นถึงมาฟ้องหย่าเขา
อันนี้คำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ ได้มีการพูดคุยอะไรก่อนไหมครับผม ทำไมไม่พูดครับเพราะไม่ร้องร่ำทำเพลงหรือว่าไม่ถามเลยเหรอ ไม่พูดครับไม่พูดครับ เพราะว่าเราเราคุยกันมาเยอะแล้วครับเราคุยกันเยอะแล้วแต่ทีนี้เขาปฏิเสธอย่างเดียวเลยครับ เขาเขาเขาไม่สงสารลูกเลยครับ
ผมของ้อขอคืนดีเขาแต่เขาไม่ยอมคืนดีครับ มันมันมันเขาพูดเหยียบผมพูดหยามใจผมครับผม พูดเหยียบใจผมครับ เรื่องเรื่องหลายๆอย่างครับผม พูดเอ่อผมเอ่อผมขอคืนดีเขาเขาพูดบอกว่า แล้วเราไม่สงสารลูกครับเราทำแบบเนี้ย เรื่องเรื่องเรื่องอะไรพี่ อย่าง เช่นลอง ยกตัวอย่างมาสักเรื่องครับผม
คนอย่างกูอะทิ้งใครกูทิ้งเลยกูไม่กูไม่กลับมาคืนกับกับมึงหรอก
แล้วเขาพูดอีกว่ามึงยังรู้จักคนอย่างกูน้อยไป
ผมก็เลยเก็บกฎครับผมเหมือนเขาเหยียบใจผมครับ
แล้วคุณไม่สงสารลูกเหรอบอกโบไม่สงสารลูกเหรอ
ที่ที่ พี่ขนาดพี่ยอมกราบตีนเธอแล้วนะ
ทั้งหมดนี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ

นายสงครานเนี่ยอ้างแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
น้าเขยกับน้องชายของคนเจ็บ เขาอยู่ในที่เกิดเหตุที่มาทำแผนด้วย
เขาทนฟังไม่ได้นะครับกับที่ผู้ต้องหาเนี่ยพูดถึงตัวของคนเจ็บ
คือถึงขั้นเก็บอารมณ์ไม่อยู่ปรีเข้าไปชกเลยนะฮะนี่

ใจเย็นพ่อยังไม่ทำอะไร พ่อเป็นพ่อเองไม่เป็นไร ไอ้ น้องนั่งเป็นหมดเลย เออนั่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพ่อยังไม่ทำอะไรลูก
พ่อเป็นพ่อเองไม่เป็นไรเพราะผม ไม่เป็นไรเออหนูหนูไม่เป็นไรลูกนี่พ่อขนาดพ่อพ่อ ไอ้น้องถอยไปเลยถอยไปเลย เข้ามา บอลเข้ามาเขารับตังค์ของเขาแล้ว พ่อ
คนที่พยายามเข้ามาช่วยห้ามด้วยเนี่ย คือพ่อของคนเจ็บนะครับ
คือนางสาวสิริรัตน์ แต่ญาติญาติกับน้องชายเขาบอกเขาทนไม่ไหวจริง
คือทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมแล้วยังแบบ กล่าวอ้างแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
พูดแต่เหมือนกับพยายามจะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ผิดอดทนอดกลั้นไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนั้น
แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะฮะ คือถ้าเขาจะฟ้องหย่าคุณจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
นะฮะ ญาติกับน้องชายทนไม่ไหวนะครับกระโจนเข้าต่อยเนี่ยฮะพ่อก็ มาห้ามนะฮะ
พยายามข่มใจระงับความโกรธอะแล้วก็บอกให้ลูกชายตัวเองที่เป็นน้องชายคนเจ็บเนี่ย
คืออย่าไปทำร้ายเขา ระหว่างที่ตำรวจจะนำตัวนายสงกรานผู้ต้องหาออกไปยังจุดแผนทำแผนจุดที่สองเนี่ยนะครับ
นายสมัยพ่อของคนเจ็บนะครับก็พยายามขอตำรวจเนี่ย ไปคุยกับผู้ต้องหา
นายสมัยพ่อของคนเจ็บบอกว่า คือตั้งแต่ลูกสาวมาอยู่กินกับนายสงกรานผู้ต้องหา
ที่เป็นอดีตลูกเขยเนี่ย พ่อบอกพ่อไม่เคยเจอหน้าลูกเขยสักครั้งเลยนะ
อยากจะถามเหมือนกันว่าทำไมต้องทำกับลูกสาวพ่อขนาดนี้
พ่อตาเขา เปิดเปิดครับไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรผมไม่มีอะไรผม ผมผมผมจะบอกเขาเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดหน่อย ตามไปนู่นเดี๋ยวเขาไปจุดทิ้งปืนหน้าหมู่บ้าน อ๋อคือคือผมเป็นพ่อตาเขา จริงๆนะ ไอ้ความโกรธแค้นอะไรหึงหึงหวงเนี่ย
ผมเข้าใจครับ แต่จริงน่ะเขาไม่น่าจะมาทำลูกผมในขนาดนี้
ลูกเต้าก็มีเนี่ยทำไมต้องทำกับลูกผมขนาดนี้ แล้วลูกหลานผมจะอยู่ยังไง ใช่ไหม ก็
ผมก็ผมก็จะคุยกับเขาว่าผมยังไม่เคยลูกเคยผมยังไม่เคยเห็นหน้าเลย
จริงมันต้องมายกมือไหว้ผมก็ต้องมาขอคำมาผมด้วยซ้ำ
แล้วก็พูดจาเออผมอาจจะเออไม่มีกินแหงแคงใจ
ใช่ไหมผมก็ผมผมเข้าใจว่าทุกอย่างความหึงหวงแต่ว่ามันมันเกินไปครับ
นี่พ่อของนางสาวสิริรัตน์คนเจ็บนะฮะ ค่ะ
พยายามข่มใจระงับอารมณ์เต็มที่พยายามจะอยากจะสอบถามด้วยเหตุและผลน่ะ
คือถ้าเป็นบางคนอาจจะบอกโอ้โหผมจะทนได้แบบพ่อไหมเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ ตำรวจนำตัวนายสงครานผู้ต้องหาไปชี้จุดทิ้งปืนปากกานะครับ
ปืนที่จะยิงเขาแล้วยิงไม่ออกก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้มีดแทงเนี่ย
หลังจากก่อเหตุขับรถหนีมาเนี่ยเอาปืนมาทิ้งตรงนี้นะครับ
เป็นป่าย่าข้างทางหน้าหมู่บ้านที่เกิดเหตุ ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุสักสองร้อยเมตร
จุดนี้ญาติยาดของนางสาวสิริรัตน์ก็ตามมาดูการทำแผนอีก
จุดแรกที่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยโดนไปแล้วค่ะพอมาถึงจุดทิ้งปืนเนี่ย
ถึงขั้นนายสงกรานผู้ต้องหาต้องบอกตำรวจเลยนะฮะ
บอกช่วยกันญาติของอดีตภรรยาออกไปไกลหน่อยได้ไหม กลัวจะถูกทำร้ายอีก อืม
ตอนแรกบอกให้ออกไปไกลนะเดี๋ยวผมสวนนะ

ใช่ คือจนบางคนที่เขามาดูการทำแผนเนี่ย
เป็นชาวบ้านแถวนั้นต่อให้ไม่ใช่ญาติพี่น้องของคนเจ็บก็ตามบอก
โอ้โหตอนไปก่อเหตุทำร้ายเขานี่เก่งจัง
แต่ถึงขั้นเอาปืนไปยิงเขานะฮะแล้วใช้มีดแทงผู้หญิงเลยนะครับ

หลังจากชี้จุดเสร็จตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยขึ้นรถกลับไปดำเนินคดีต่อที่โรงพักนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับน้องชายของคนเจ็บนะฮะ

บอกว่าเขาโกรธแค้นนายสงกรานมากที่มาทำร้ายพี่สาวเขา
เหตุการณ์ที่เขาเข้าไปต่อยที่บ้านจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกมันเล็กน้อยมาก
นี่แหละฮะช่วงที่บ้านที่ทำแผนแล้วพุ่งเข้าไปต่อยเนี่ยนี่คือน้องชายของคนเจ็บนะครับ
เขาบอกที่เขาทำกับผู้ต้องหาเนี่ยมันเล็กน้อยนะ
อยากจะเอาคืนให้มันสะสมมากกว่านี้อีก ที่มาทำกับพี่สาวของเขา
นายปรีชาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนถือว่านายสงกรานก่อเหตุแบบโหดเยี่ยมและเลือดเย็นมาก
ก่อนเกิดเหตุ เขาทำกับข้าวอยู่หน้าบ้านกับพี่สาว แล้วนายสงกรานเนี่ยขับรถกระบะสีดำมาจอดที่หน้าบ้าน
พอจอดรถลงมาจากรถเดินปรีเข้ามาหาพี่สาวซึ่งตอนนั้นกำลังนั่งเล่นอยู่กับเด็กอยู่สามคนที่บ้าน
ซึ่งในจำนวนสามคนเนี่ย มีหลานชายวัยเก้าเดือนของเขาซึ่งก็คือลูกของนายสงกรานผู้ต้องหากับลูกของพี่สาวเขานั่นแหละ นะฮะ ค่ะ
อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ตอนนั้นเขายังบอกพี่สาวเลยว่าบอกหลบเข้าไปในบ้านก่อน
แต่ยังไม่ทันจะเข้ามาบอกมากันอะไรมากกว่านี้นะครับนายสงกรานที่เดินมาถึงเนี่ยชักปืนปากกาขึ้นมาแล้วจ่อยิงที่หัวพี่สาวเขาเลย ยิงไม่ออกนะฮะ อืม ค่ะ
น้องชายคนเจ็บบอกว่าที่ยิงไม่ออกเนี่ย ยังยิงอีกครั้งหนึ่งคือยิงลั่นไกลสองครั้งนะฮะ แต่ยิงไม่ออกเลยปืนไม่ทำงานตอนนั้นพี่สาวยังอุ้มลูกวัยเก้าเดือนอยู่เลยก็คือลูกของนายสงกรานต์นั่นแหละ นี่แสดงว่าคิดแบบ ไม่ได้หยุดเลยนะฮะ
พอยิงสองครั้งยิงไม่ออกเดินกลับไปที่รถแล้วไปคว้ามีดปลายแหลมมาแล้ววิ่งเข้ามาพุ่งเข้ามาจ้วงแทงพี่สาวเขาซึ่งกำลังอุ้มลูกเก้าเดือนอยู่ โดยแบบแทงไปแบบหลายครั้งมากจนพี่เขาล้มลงไปกับพื้นจมกองเลือด
เหตุการณ์มันรวดเร็วมากเขาบอกนะฮะ ขณะนี้พี่สาวเขายังอาการสาหัสแล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
นี่นะฮะ คุณผู้ชมคะ ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่เกิดเรื่องอะค่ะ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายสงกรานต์มอบตัว
กับตำรวจสพย่อยหนองกี่ แล้วเขายอมรับว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาดื่มเบียร์ก่อน เหมือนกับดื่มเบียร์ย้อมใจมาก่อนนะคะ นี่ค่ะก็เลยก่อเหตุแบบโอ้โห ครับนั่นไง
เขาบอกว่าจริงๆไม่อยากทำนะบอกแบบนี้จริงๆไม่อยากทำนะเพราะว่ามีลูก แต่มาขอคืนดีสี่ห้ารอบแล้ว ภรรยาไม่ยอมใจอ่อน ก็เลยคับแค้นใจ ลงมือก่อเหตุ
ถ้าผมเป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วเหลือผู้ชายเขาคนเดียวในโลกเนี่ยผมก็ไม่เอาเขานะครับ น้องคำ
คำพูดเขาที่เขาบอกว่าพี่เราหยามใจเขาจนต้องลงมือขนาดนี้
คือถ้าเป็นผมผมก็พูดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าคือเขาก็เป็นเขาก็เป็นผู้ชายนะคือเขาก็น่าจะรู้ตัวเองนะครับก็คือแบบผู้ชายแรงเยอะกว่าผู้หญิงอยู่แล้วนะครับก็คือแบบคุณทำผู้หญิงเงี้ยคือหน้าตัวเมียกัน
ยังรักกันอยู่คุณก็ทำตัวดีไม่ใช่แบบเลิกเล่าแล้วมาติดการพนันอันนี้ก็ไม่ใช่ครับก็คือแถมมาขู่ฆ่าอีกครับ

มวยหวยใต้ดินมาหมดเลยครับเวลาเสียคือให้ให้พี่ผมจ่ายเป็น

หลายหมื่นครับก็คือหน้าบ้านผมอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับก็คือมาก็จอดหน้าบ้านอย่างเงี้ยก็ลงมาก็ปืนมาจ่อเลยครับจ่อแบบจ่ออย่างนี้เลยครับคือแบบที่ผมไม่ได้ขยับเลยจ่อแบบแนบอย่างนี้เลยครับแล้วก็กดยิงไปสองนัดสองนัดนะครับไม่ใช่นัดเดียวที่เขาพูดนะสองนัดนะครับก็คือยิงปั้งปั้งใช่ไหมไม่แต่ไม่ออกนะเขาบอกว่า
ดีแล้วก็คือของของผมก็คือถ้าเลิกกันแล้วก็คือมีใหม่ได้ก็คือผมยืนยันนะครับว่าพี่ผมไม่เคยมีชู้
ไม่เคยครบซ้อนครับผมขอยืนยันครับ นี่คือเสียงของน้องชายคนเจ็บนะคะ
ตอนที่ให้สัมภาษณ์กับเราแล้วเล่าเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ ใช่ค่ะทีนี้ค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงนายสงกรานผู้ต้องหาค่ะ ครับ
เขาฟ้องหย่าเราเรื่องอะไร ผมซื้อหวยไม่ถูกสี่พันกว่าบาทครับ
กับเล่นมวยสามสี่อาทิตย์แค่นั้นแหละครับ อืม

มันมันไม่ได้หรอกนะมันไม่ใช่หรอกนะ
แต่ทำไมเขาถึงฟ้องหย่าผมมันมีเรื่องอื่นครับผม
มันวันที่สิบเก้ามกราครับวันไก่เกลี่ยครับผม

แล้วเรามาก่อนก่อนหน้านั้นลูกผู้ชายพี่

มีกิ๊กแล้วก็มีชู้ครับผมผมกินเบียร์มาผมบอกตอนผมกินเบียร์มาลูกผู้ชาย
ผมกินเบียร์มาแล้วทีนี้ผมแคบแค้นใจว่าทำไมผมทำผิดอะไรทำไมถึงไม่ให้โอกาสผม
ผมผิดอะไรมากขนาดนั้นเหรอลูกลูกก็มีด้วยกัน
นี่นะคะก็เป็นคำกล่าวอ้างของนายสงกรานผู้ต้องหานะคะ
หลังก่อเหตุเนี่ยค่ะก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยยอมรับว่าดื่มเบียร์ย้อมใจมาก่อนจะมาก่อเหตุ
แล้วก็เนี่ยค่ะอ้างสารพัดเรื่องของการฟ้องยาทำไมฟ้องยาทำไมไม่ให้โอกาส
มีคนใหม่หรือเปล่าลักษณะประมาณนี้
พี่สาวของนายสงกรานนางเสริมมาเยี่ยมน้องชายที่ห้องขังค่ะ
นี่นะคะแล้วก็มาคุยกับทีมข่าวของเรา คุยกับทีมข่าวแบบน้ำตาไหลไปคุยไปอะค่ะ
ครับ บอกว่าเป็นห่วงน้องชาย ไม่รู้ว่าเข้าไปในเรือนจำต้องไปเจอกับอะไรบ้าง
ก็ได้แต่บอกว่าให้อดทนรอวันที่ได้ออกมาเจอหน้าลูก
น้องชายบอกว่าถ้าออกมาก็จะบวชให้แม่แล้วก็จะกลับตัวเป็นคนดี
พี่สาวบอกแบบนี้นะคะส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
น้องชายเนี่ยบอกว่ามันเกินใจที่จะอดทนแล้ว
ถูกด่าถูกดูถูกทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
น้องชายสำนึกผิดฝากกราบขอโทษอีกฝ่าย
แล้วก็บอกว่าไม่ได้โกรธแค้นญาติของคนเจ็บนะคะ
ที่ไปทำร้ายตอนทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

บังคับให้คนเจ็บไปกู้เงินนอกระบบ
เพื่อเอามาจ่ายค่าหวยค่ามวยตู้เนี่ยค่ะ
พี่สาวของนายสงกรานผู้ต้องหาบอกว่า
น้องชายไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
แต่ตัวเองรู้ว่าน้องชายต้องการเงิน
มาจ่ายเรื่องของรถยนต์เพราะว่าต้องผ่อน
รวมถึงค่าลอตเตอรี่ มันก็ช็อตอยู่ เออก็ช็อตอยู่ก็เลยว่าเออ ยืมตังกู้ตังอะไรเนี่ยมันว่ามันก็พูดอยู่ว่าให้กู้มาให้ห้าพันว่างี้จะมานี่แหละมาหมุนเรื่องบ้านเรื่องรถนี่แหละลอตเตอรี่เนี่ยก็ซื้อเยอะ ซื้อทีเป็นสิบ
ไม่ได้เจตนาว่าจะให้มันเป็นอย่างนี้หรอก ไม่เคยคิดที่จะทำหรอกแต่ว่ามันอารมณ์ชั่ววูบ
แล้วก็แกคงไม่รู้หรอกว่าลูกสาวแกนั้นด่าว่าเราไงดูถูกเหยียบยามเราแบบไหน
ผมก็สุดทน ผมทำไปผมก็สงสารนี่มันพูดมันบอกมันก็สงสารจับจิตใจ
มันก็ถามว่าเป็นยังไงเราก็บอกว่าถ้านั่นก็อาจจะพิการ
ว่างี้อาจจะทำการทำงานอะไรไม่ได้ แล้วก็เลยพูดเรื่องลูก
คุณผู้ชมคะทางด้านของญาติของฝ่ายคนเจ็บอะนะคะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับน้าชายนายประวิทย์วงทองแท้
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวนายสงกรานผู้ต้องหาเนี่ย
ก็มีปัญหากับตัวคนเจ็บเพราะว่าตัวคนเจ็บเองเขาไล่ออกมาจากบ้าน
ไม่พอใจที่โอ้โหทะเลาะกันเรื่องกู้เงินนอกระบบนี่แหละ
เหมือนกับว่าพยายามจะให้ไปกู้เงินมาใช้หนี้การพนันห้าพัน
ตัวคนเจ็บอะค่ะหอบลูกมาอยู่ที่บ้านน้าชาย
แล้วตัวในสงกรานผู้ต้องหาก็พยายามจะมาเอาตัวลูกไป
ตัวฝ่ายหญิงก็พยายามจะขอลูกคืนนายสงกรานไม่ยอมคืน
ฝ่ายหญิงเขาเลยไปฟ้องหย่าอันนี้คือประเด็นสาเหตุที่ฟ้องหย่า
ไปฟ้องหย่าเพราะว่าอยากจะขอดูแลลูกนะคะ
สารตัดสินสิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
สงกรานก็ยังจะพยายามมาขอคืนดีพยายามจะมาข่มขู่ฝ่ายหญิง
จนเขาไปแจ้งความตั้งสามรอบอะค่ะและสุดท้ายมาก่อเหตุนี้นะคะ
แล้วก็ฟ้องหย่าแล้วหนึ่งใบ

ส่วนมากจะมาของ้อคืนดีคุณมาแทงแม่เขาแล้วใครเลี้ยงลูกอะแล้วคุณมาสงสาร

ถูกดำเนินคดีเพราะว่าตัวนายสงกรานผู้ต้องหาเนี่ย
ตำรวจสพกบินบุรีแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
ข้อหาเรื่องของการครอบครองและพาอาวุธปืนกับมีดนะคะ
ไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควรนะคะ

แต่ก็ต้องรอฟังทางฝั่งคนเจ็บด้วยนะฮะ